หารที่จบยากแสนยาก แต่เป็นหลักสูตรกำมะลอเขาเมาส์กันถึงขนาดนี้นะคุณ ซึ่งล่าสุดค่ะคุณแหวนแหวนเองก็เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ ว่าตอนนี้ได้มอบหมายให้
นายความส่วนตัวดำเนินการฟ้องคนที่กุข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พร้อมกับยืนยันว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุด
เพื่อเป็นบทเรียนกับนักเลงคีย์บอร์ดค่ะ
แล้วก็เขาก็เทรนด์ว่าเรื่องของการเอาข่าวไปลง

แล้วเขาก็แบบยูทำยังไงบอกก็ฟ้องสิคะ
เราก็รู้สึกว่ามันไม่ควรเป็นบรรทัศน์

ตอนนี้ก็ดำเนินการไปทางกฎหมายนะคะ
แต่ว่าเรื่องของการดำเนินการต่างนี่ก็
ขอให้เป็นทางหน้าที่กฎหมายพูดดีกว่า

แต่ว่ารู้สึกว่ามันต้องเป็นตัวอย่างให้คนดูว่า

ไม่ว่าจะกับแหวนหรือว่าใครก็ตาม

เพียงแต่ว่าต้องการให้เป็นเคสกรณีตัวอย่าง

อยากจะเม้นอะไรก็เม้นอยากจะว่าอะไรก็ว่านะคะ

เธอก็บอกตลอดว่าเธอเรียนหลักสูตรอะไรประมาณไหน

ไปจบอะไรมาที่มันยากเย็นเกินความสามารถ
ก็บอกรายละเอียดแต่ว่าก็ไปมีคนเนี่ย
กุไปตั้งเป็นเพจตั้งเป็นกระทู้ขึ้นมา

เพราะว่าสิ่งที่แสดงความคิดเห็นออกมา

มันสร้างความเสื่อมเสียให้กับคุณแหวน
เสียความรู้สึกอะไรอย่างนั้นนะคะ